อะไร ช่วงของกินมาแล้ว ก็ต้องทำให้ทุกคนตกใจตื่นตัวกันนิดนึง ตกใจหมดเลย
ช่วงของกินมาแล้วคุณผู้ชมค่ะเชื่อว่าหลายคนรอคอยแน่นอนเลย
วันนี้ว่าเราจะมีอะไรมาเสิร์ฟคุณผู้ชมกันบ้าง ไปกันเลยแล้วกันนะ โอ้โหวันนี้ของ
ที่แรกจังหวัดพิศนุโลกค่ะเรื่องราวของก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์อาหารชามยักษ์
เรายังมีมาเสิร์ฟคุณผู้ชมเช่นเคยแล้วร้านนี้ก็เป็นอีกหนึ่งร้าน
ที่ถูกแชร์ผ่านโลกโซเชียลแล้วก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีไปดูค่ะ
นี่แหละก๋วยเตี๋ยวบ้านทุ่ง ร้านก๋วยเตี๋ยวนี้แหละค่ะ
อยู่ที่ตำบลท่าทองอำเภอเมืองพิศนุโลกนะคะ
ตั้งอยู่กลางทุ่งนาเลยมีลูกค้าแวะเวียนกันเข้าไปอุดหนุนอย่างต่อเนื่อง
ไม่ขาดสายเพราะว่าอยากจะชิมก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์นี่แหละ
นายอัศวินแดงวังหรือหนุ่ยอายุ สี่สิบเก้า ปีเจ้าของร้านเขาบอกว่าที่ร้านนะคะมีก๋วยเตี๋ยวน้ำตกหมูแล้วก็เนื้อ
ราคาด้วยกันสามขนาดด้วยกันก็คือก๋วยเตี๋ยวชามเล็กราคาสามสิบบาทปกติ
ก๋วยเตี๋ยวมาม่าและก๋วยเตี๋ยวชามใหญ่ราคาห้าสิบบาท
อันนี้ก็ขยับไซส์ขึ้นมาหน่อยเป็นไซส์กลาง
ราคาสองร้อยบาทภายในชามเนี่ยจะมีทั้งเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่ขาวแล้วก็เส้นมาม่านะคะ
ส่วนผักต่างใส่จานไว้รับประทานกันได้ฟรีเลยเติมแบบไม่อั้น
จะเอาแบบอิ่มน้อยอิ่มปานกลางหรืออิ่มแบบจุก
ก็นี่แหละค่ะเลือกกันไปตามไซส์นั่นแหละค่ะ
อิ่มแบบจุกนี่ยังไงเดินออกจากร้านไม่ไหวอะไรอย่างนี้เหรอ?
ต้องอุ้มท้องกันออกไปยังค่ะยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะคุณผู้ชม
หากลูกค้าต้องการลูกชิ้นลอยน้ำก็มี
รวมทั้งเกาเหลาหม้อไฟที่เห็นกันอยู่เนี่ยแหละลวกจิ้ม
อันนี้เข้าท่านะ กลืนน้ำลายไปด้วยตอนอ่านนะคะ
เอือกเลย ส่วนขาเป็ดตุ๋นเมนูเด็ดอีกอย่างหนึ่งของร้าน
อันนี้หาทานยากนะครับ ใช่จะมีเฉพาะวันเสาร์และอาทิตย์เท่านั้นฟังดีๆนะคะลูกค้าส่วนใหญ่

คนเพียบเลยนะครับคนแน่นมากตลอดเลยนะคะสำหรับจุดเริ่มต้นเริ่มต้นของร้านมาฟังกันก่อน
ร้านนี้เป็นที่ชื่นชอบสำหรับคนรับประทานก๋วยเตี๋ยวมาก
แล้วก็เจ้าของร้านเขาก็ชอบรับประทานก๋วยเตี๋ยวมาตั้งแต่เด็ก
และชอบทำอาหารค่ะจึงเปิดร้านขายอาหารอยู่ที่ริมแม่น้ำน่าน
ในเขตเทศบาลนครพิศนุโลกต่อมาเขามีการเซ้งร้านให้คนอื่นทำ
แล้วก็หันมาเปิดบ่อตกปลาที่กลางทุ่งนาแห่งนี้

คุณค่ะจึงเปลี่ยนบ่อตกปลามาเปิดเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวน้ำตก
อย่างที่เห็นอยู่ตอนนี้นี่แหละจ้า
โอ้โหถือว่าลองทำมาหลายอาชีพอยู่เหมือนกัน
แล้วเป็นก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์แม่

เห็น กำลังถ่ายรูปเมื่อสักครู่นี้เราต้องแบกอย่างนี้ค่ะคุณ สุดยอดเลยนะ

แล้วถ้าอยากจะทานน้ำซุป โดยไม่ต้องใช้ช้อน ค่ะ

เอามาดูอีกหนึ่งเรื่องเป็นของกินเหมือนกันนะครับ
จะพาไปรับประทานนี่เลยข้าวหมาก

แต่ว่าที่จะพาไปนะครับราคาย่อมเยาว์สุด

บาทฟังไม่ผิดอยู่ที่จังหวัดสุโขทัยครับ
นี่แล้วเป็นสูตรโบร่ำโบราณด้วยนะ
คุณไม่ใช่ห่อเล็กจิ๋วนะ
ใช่ครับ นี่ ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยคำหัก เพื่อให้
ไปเสาะแสวงหามาแล้วก็เจอนี่เลยครับ
นางละมัยเอี่ยม สว่างนะ ครับอายุ หกสิบสาม ปีหรือว่า นี่คือพวง ใหญ่ครับ

คุณยายแอ้มคุณยายแอ้มพูดผิดขออภัย คุณยายชื่อทันสมัย
มากยายแอ้ม ยายแอ้มเออ
เจ้าของตำนานข้าวหมากยาย
ม กำลังนั่งห่อข้าวหมากนะครับ
หมักเอาไว้จนมีรสชาติหอมหวานด้วยใบตอง
แล้วก็ใช้ไม้กลัดเสียบกับทางมะพร้าว
ทำเป็นที่ฮิ้วตามแบบฉบับโบราณครับ
เตรียมที่จะส่งขายให้กับลูกค้าในตลาดนั่นเอง
ค่ะคุณยายแอ้มนะครับเล่าว่าทำข้าวหมากอยู่ที่บ้าน
ในตำบลป่าแควร์อำเภอเมืองสุโขทัยมานานแล้ว
แล้วเมื่อยี่สิบปีก่อนเนี่ยเคยมีอาชีพทำนาปลูกข้าว

แต่ระยะหลังเนี่ยผลผลิตไม่ได้ตามคุ้มค่าตามต้นทุน
จึงหันมาทำข้าวหมากห่อใบตองขายแทน
เนื่องจากเห็นว่าเป็นขนมไทยพื้นบ้าน
ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยหารับประทานยากนะครับ

และในช่วงนี้ก็ยังไม่ค่อยมีใครทำออกมาเยอะ
แกก็เลยนี่แหละมีไอเดียทำออกมาแล้วบอกวัวเลยว่า
ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี ค่ะ

นอกจากนี้นะครับยังมีแม่ค้าประจำเนี่ยมารับไปขายอีกทอดหนึ่งด้วย อื
เคยบอกว่าขายอยู่ที่ห่อละหนึ่งบาทเท่านั้นนะ
อ๋อเหรอ แต่ปัจจุบันขยับขึ้นมาราคาเล็กน้อย
เพราะว่าวัตถุดิบเนี่ยมันมีราคาที่สูงขึ้น

ก็เลยขยับขึ้นมาอยู่ที่ห่อละสองบาท
เพิ่มมาบาทหนึ่ง เพิ่มมาบาทเดียวเท่านั้น
แต่ถ้าพ่อค้าแม่ค้าประจำมารับไปขายต่อ
เขาไปขายส่งต่อที่ตลาดก็จะอยู่ที่หกห่อสิบบาท

คุณยายบอกว่าหักลบกลบต้นทุน
ก็จะได้กำไรเฉลี่ยวันละ สองร้อยถึงสามร้อย บาท

บันนี้ห่อละสองบาท แล้วทุกวันนี้นำไปขายยังไงครับ เอาไปขายที่ตลาด ไปขายในแท่นน่ะแท่นตลาด

หรือว่ามีคนมารับครับ มีคนมารับแล้วหลานไปขาย อืมแล้วขายส่งห่อเท่าไหร่ครับ ห่อละมัดละสิบบาท อืมมีกี่อันครับ
มัดหนึ่ง หกอันแล้วเขาไปขายย่อยอันเท่าไหร่ครับ หกอัน
สำหรับวิธีการทำใครที่ชอบรับประทาน

กรรมวิธีและเคล็ดลับในการทำข้าวหมากให้อร่อยหอมหวานนั้น
ยายแอ้มเนี่ยเผยว่าต้องใช้ข้าวเหนียวเขี้ยวงู
อย่างดีนะครับมานึ่งให้สุกเสียก่อน
แล้วนำไปล้างน้ำด้วยน้ำสะอาดให้หมด
ยางข้าวจนเสด็จน้ำก่อนนำไปผึ่งให้แห้ง
ใช้เวลาประมาณสามสิบนาทีนะ
ก่อนที่จะคลุกด้วยลูกแป้งบดละเอียด
อัตราส่วนเนี่ยก็คือลูกแป้งหนึ่งลูกต่อข้าวเหนียวสองกิโลกรัม
ลับก็คือจะต้องคลุกด้วยมือเท่านั้นนะ

ใช่ครับจากนั้นครับ
เขาบอกว่าจะทำให้มีรสชาติที่ดีนะ
แล้วก็จะนำไปหมักทิ้งไว้ประมาณ สองถึงสาม วัน
เพื่อให้ยีสต์ในลูกแป้งเนี่ยทำปฏิกิริยากับข้าวเหนียว
เปลี่ยนแป้งให้เป็นน้ำตาลครับ
จึงจะเรียกกันว่า น้ำต้อย นี่คือพวงละ กี่อันครับ อื

จากนั้นก็จะได้ข้าวหมากที่มีรสชาติ

สามารถใส่ใบตองห่อขายได้ทันที

แช่ตู้เย็นเอาไว้เนี่ยจะอยู่ได้เป็นเดือนเลยทีเดียวนะ

คนไทยยุคปัจจุบันลืมเลือนกันไปแล้ว
จึงควรค่าต่อการอนุรักษ์เอาไว้นะ
ดิฉันจำได้ตอนเด็กเนี่ย
คุณพ่อกับคุณแม่จะบอกว่าอย่าทานเยอะ

ไม่ฉันว่าพ่ออยากเก็บไว้กินเอง
เป็นกุศโลบายในการหลอกเด็ก

บางคนทำอาชีพนึงไม่ประสบความสำเร็จ

เราก็ยังสามารถมีแรงทำได้ แต่ถ้าเจอแล้วก็ตั้งใจทำในอาชีพนั้นจริง

เช่นรอปภท่านนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะจริงแล้วเนี่ย
ตัวเขาเป็นชายนะแต่ใจเขาเป็นหญิง
เคยทำหน้าที่รอปภเคยทำงานรอปภมาหลายปีอยู่
มันไม่ใช่ไง เออแต่รู้สึกว่า
เราอยากทำอะไรที่เป็นตัวของเราเอง
ด้วยการเปิดร้านขายส้มตำ
แซ่บยิ่งกว่าส้มตำนะคะไม่เชื่อเดี๋ยวให้ดู
นี่ ส้มตำอะไรนะหญิงไทย แซ่บไหมล่ะ
ถูกต้องแล้วถ้าจะพูดถึงแม่ค้าขายส้มตำที่สวยที่สุด
แห่งตลาดเทศบาลน้องหานจังหวัดอุดรธานีต้องมาที่นี่เลยค่ะ
ร้านนี้นะคะนี่แหละค่ะดูจากเสื้อผ้าหน้าผม
แถมยังมีมงกุฎสวมอยู่บนศีรษะการันตีแบบนี้ปฏิเสธความสวยไม่ได้จริง
เห็นชื่อร้านแปะไว้แบบนี้รู้เลยมาไม่ผิดแน่นอนคุณผู้ชมค่ะ
นายอุดมมิมาสาอายุ สี่สิบสี่ ปี แม่ค้าดิฉันเรียกว่าแม่ค้าแล้วกันนะ
แม่ค้าร้านส้มตำหญิงไทยส่วนคำนำหน้าเนี่ยได้ยินไม่ผิดคุณผู้ชม
เพราะว่าเธอเป็นสาวประเภทสองที่ดิฉันบอกไปนะคะที่มีใจรักความเป็นหญิงมาตั้งแต่เกิด
แต่ว่าบังเอิญเกิดมาไม่ใช่คนสวยเธอบอกแบบนี้จึงต้องยอมเป็นชายแต่งชายมาโดยตลอดเลย
แล้วก็เริ่มทำงานหาเงินมาตั้งแต่เล็กค่ะแม้แต่อาชีพรอปภเนี่ยก็เคยทำมาแล้วนะคุณ
เพื่อเป็นการส่งเงินให้แม่ได้ใช้จ่าย

แต่ว่าต้องกลับมาดูแลคุณแม่ที่ป่วยอยู่นั่นเอง

จนกระทั่งคุณแม่เนี่ยเสียชีวิตนะคะก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนให้ตัดสินใจแต่งตัวเป็นผู้หญิงมาจนถึงทุกวันนี้
ซึ่งหลังจากได้เปิดเผยตัวตนออกมาเป็นแบบนี้เป็นตัวเราใช้คำนี้ดีกว่า
เขาบอกว่ารู้สึกว่าชีวิตเนี่ยเขามีความสุขมากจริงนะคะ เลย คือก่อนหน้านี้
เป็นแม่ค้าขายส้มตำอยู่แถวบ้านที่บ้านยางตำบลน้องหาน
แต่ว่าช่วงนั้นขายไม่ค่อยดีเพราะว่าเป็นชุมชนเล็กลูกค้าก็เลยไม่ค่อยเยอะ
ย้ายมาขายที่นี่แหละค่ะตลาดเทศบาลแห่งนี้แหละปรากฏว่าขายดิบขายดีเทน้ำเทท่าเลย
ดูสิคุณดูสิคนต่อแถวยาวมากทำแทบไม่
ที่เราชอบแล้วก็ตั้งใจทำจริงเนี่ยเป็นไงความ
ประสบความสำเร็จทุกคนแหละนะบางวันเขาบอกว่าขายดีจนมะละกอหมดไปกว่าสามถุงค่ะ
รายได้คุณขาประมาณวันละกว่า สองพัน บาทเขาว่ากันแบบนี้
ด้านลูกค้านะคะนอกจากจะติดใจในความแซ่บของส้มตำแล้ว
ยังประทับใจแม่ค้าคนสวยมารยาทงามด้วยด้วยการแบบยกมือไหว้ขอบคุณลูกค้าทุกคนที่มาอุดหนุนร้านเธอ

แล้วก็บอกด้วยว่าที่ทำไปเนี่ยมันออกมาจากข้างในมาจากใจล้วนเลยจ้า
มันขึ้นมาออกมาจากใจค่ะเพราะว่าเราดีใจที่ลูกค้าไม่รังเกียจเรา
เขามาช่วยเราค่ะ มาช่วยซื้อเราก็ดีใจแล้วก็ไม่มีอะไรจะตอบแทน
ลูกค้าก็ออกมาจากใจจริงๆนะคะ
นี่แหละที่เขาเรียกว่าสวยจากภายในคุณสวยจากจิตใจไหว้สวยด้วยดูสิคะ
ส้มตำหญิงไทยคุณผู้ชมค่ะจะเริ่มขายตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาก็คือ สามโมงนะคะ
จนถึงยี่สิบนาฬิกาสี่ทุ่ม
โอ้โห กี่โมงกี่โมงกี่โมง ดิฉันพูด สองทุ่ม สามโมงเย็นจนถึงสองทุ่ม
แค่ระยะเวลาห้าชั่วโมงเท่านั้นก็ขายหมดเกลี้ยงแล้ว
นะคะไปกันให้ทันบอกได้แค่นี้
เมนูเด็ดยอดฮิตก็คือมีอะไรตำกุ้งสดแล้วก็ตำป่า

ดิฉันชอบตามป่ามากเราต้องไปด้วยกันแล้วแหละ
ส่วนเมนูอื่นอย่างตำมั่วตำปูปลาร้าตำไข่เค็มแล้วก็ตำโคราช
นี่ก็ขายดิบขายดีไม่แพ้กันนะคะบอกเลย

เห็นแล้วมันเปรี้ยวปากอยากทานส้มตำ
เหรอ แม่ค้าก็เปรี้ยวด้วยเห็นแล้วเป็นสีสันที่ดี
ผมว่าลูกค้าเพียบแหละแถวนั้นน่ะนะ

เพราะฉะนั้นยังไม่หมดนะครับคุณผู้ชมครับ
ยังมีอีกหนึ่งเมนูที่จะพาไปชิมกันในช่วงของตลอดกิน

วันนี้ไม่ได้พาไปดูแค่หน้าจอก็พอแล้ว

เดี๋ยวรอของฝากแล้วกันแต่เดี๋ยววันนี้จะพาไป

ร้านนี้เป็นร้านโบราณอีกด้วยสูตรโบร่ำโบราณเลยทีเดียว

คุณผู้ชมครับตลอดกินวันนี้เดินทางมาครึ่งทางแล้วนะครับ

จะถึงจุดหมายปลายทางของเราก็คือที่จังหวัด
เพชรชบุรีตอนนี้จอดแวะพักหน่อย
มาดูบรรยากาศริมข้างทางนะครับ
และวันนี้ที่เราจะไปที่จังหวัดเพชรชบุรีครับจะพาไปทานอาหารที่เรื่องชื่อนั่นก็คือข้าวแช่
ข้าวแช่เมืองเพชรครับเป็นสูตรโบราณ
โบราณที่เขาสืบสารกันมารุ่นต่อรุ่น
ไม่รอช้ารถผมพร้อมอยู่แล้ว
แล้วก็พักกันเต็มที่แล้วเพราะฉะนั้นเดินทางต่อกันเลยครับ

ซึ่งร้านข้าวแช่แม่ออนอยู่ฝั่งตรงข้ามเอง
เดี๋ยวผมไปหาที่จอดรถก่อนแล้วจะเดินกันไปที่ร้านกันครับ
คุณผู้ชมครับเดินทางกันมาถึงแล้วนะครับ
กับที่นี่ครับที่ตลาดทรัพย์สินริมน้ำที่จังหวัดเพชรชบุรี
ที่แห่งนี้เขาบอกว่ามีร้านอาหารร้านอร่อยอยู่ร้านหนึ่งนะครับ
เป็นร้านเก่าแก่โบราณด้วยกับร้านข้าวแช่แม่ออน

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปหาร้านนี้กันเลยครับ

มาถึงร้านนี้ข้าวแช่แม่อ่อนครับ
ของขึ้นชื่อของจังหวัดเพชรชบุรี

เห็นเขาบอกว่าทีเด็ดของที่นี่
ตั้งมาอย่างยาวนานรุ่นสู่รุ่นด้วย
รสชาติก็ยอดเยี่ยมแต่ข้าวของพี่ไม่เห็นแช่เลยครับ

นี่ น้ำนี่ใช่ไหมครับมันเป็นน้ำอะไรครับ
เป็นน้ำอบควันเทียนมะลิกระดังงา

เครื่องเคียงก็เป็นของทีเด็ดของทางร้านด้วยถูกไหมฮะ

มันทอดกรอบมาใช่ไหมครับเนี่ยอย่างนี้
ลองกินดู

เพราะฉะนั้นน่าจะเข้ากับข้าวแช่ของเราอย่างแน่นอน
ไม่รอช้าเดี๋ยวขอสั่งสักหนึ่งชุดนะครับ

ถึงช่วงเวลาไฮไลท์ของตลอดกินในวันนี้
เดี๋ยวเราจะมาชิมกันข้าวแช่แม่อ่อน

แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันก่อนว่า
ที่มาที่ไปของร้านข้าวแช่แม่ออนนั้นเป็นอย่างไร

มีการสืบทอดตำนานการทำอาหาร

ยายก่อน แล้ว

แล้วต้องทานเคียงคู่กับเครื่องเคียง
เพราะฉะนั้นอย่าช้า

ปากก่อน ใช่ ปลาก่อนดี
ก้อนกะปิทอด
เราบอกว่ามีหลายอย่างไม่ได้มีแต่กะปิอย่างเดียว
ไชโป๊ ไช

ร้านของเรา

ซ้าย เลี้ยวซ้ายวิ่งมาเรื่อยๆเดี๋ยว ครับ

ก็แปดโมงครึ่งถึงสี่โมงเย็น

ผมหน่อย
ฉันไม่ได้อยากได้ของฝากเป็นรูปถ่าย

มันมาเป็นรูปถ่ายที่อยู่ในโทรศัพท์มือถือเหรอคะ
กลิ่นมันไม่ออก

ช่วงหน้าเรื่องราวสนุกรออยู่เพียบเลยจ้า
ช่วงหน้าเรื่องราวสนุกรออยู่เพียบเลยจ้า